ไปดูเรื่องราวของการเต้นกันบ้างนะ
การเต้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่วัยรุ่นเท่านั้น
หนูน้อยคนนี้เต้นเอวพริวที่เรียกได้ว่ามืออาชีพต้องอายเลยล่ะค่ะ
แค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งสั้นเท่านั้นคุณ
ดูดู มีมีเลื้อยมีลูกมีลูกโยกโยก
สนุกอะ ไม่ได้สนุกเฉพาะเด็กนะ ตึงใช่ไหม
คุณยายข้างหลังก็โยกไปด้วย
ส่งมาให้เราหน่อย เด็กคนนี้นะ เป็นเวอร์ชัน
เอาเด็กคนนี้เลยนะเต้นคู่กับคุณยายด้านหลัง

เอาคู่มาเลยคู่กันเลยทั้งยายทั้งหลาน
ใครนะครับที่รู้จักกับคนที่ทำคลิปนี้
หรือว่าคนที่ทำคลิปนี้ดูอยู่
ทำมาเลยครับแล้วส่งมาให้ทีมงานตลอดข่าวของเรา

น้องก็เรียกว่าอาจจะดูคลิปบ่อย
เห็นตัวอย่างการเต้นแล้วชื่นชอบ

บางทีแค่เปิดเพลงนี้เดี๋ยวก็เต้นได้แล้ว

รอชมคลิปของน้องและยายต่อไปแล้วกัน

ก็อาจจะพัฒนาตัวเขาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ